ต่อกันที่เหตุการณ์ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
คนที่ดูแลเล้าไก่ครับเขาสารภาพว่าเข้าใจผิดครับ
ว่าคนที่จะเข้าไปเอาไก่ในร้าวนั้นเป็นขโมย
แล้วก็มีปืนเข้าไปต้องการจะจับกลุ่มขโมยครับ
เกิดการยื้อแย่งกันขึ้นแล้วก็ปืนลั่นส่งผลให้มีคนบาดเจ็บหนึ่ง

แต่ว่าตำรวจนั้นยังคงเร่งสอบสวนหาสาเหตุ

เกิดเหตุชายวัย สามสิบสอง ปีถูกปืนยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัดเสียชีวิตคาเล้าไก่
ภายในบ้านหลังหนึ่งในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ในที่เกิดเหตุยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
มีแผลแตกที่ใบหน้าด้านซ้าย
ส่วนผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับตำรวจ
อ้างว่าได้ยินไก่ร้องเสียงดังคิดว่ามีขโมย
ก่อนพบชายสองคนกำลังจับไก่
จึงใช้ปืนที่พกติดตัวมาตบเข้าที่ใบหน้าของผู้บาดเจ็บหนึ่งครั้ง
ส่วนอีกคนเสียชีวิตเพราะปืนลั่นใส่ขณะยื้อแย่งกัน

เมื่อสอบถามจากนายศักดิ์สิริแสนเสยาผู้บาดเจ็บ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามาจับไก่ในเล้าตามคำสั่งของเจ้านายที่กรุงเทพ

แต่นายสมบัติเรืองทิพย์ผู้ก่อเหตุเข้ามาตะโกนด่าหาว่าเป็นขโมย

แต่ก็ยังถูกปืนตบหน้าอย่างแรงหนึ่งครั้งจนล้มลง
พร้อมตะโกนบอกให้นายกฤษดาจันสว่างผู้เสียชีวิตวิ่งหนี

จนสุดท้ายมารู้ว่านายกฤษดาถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
รับว่าแค้นมากจึงอธิษฐานขอให้วิญญาณของนายกฤษดา
คอยตามหลอกหลอนผู้ก่อเหตุ
คนอะไรไปลักไก่ไฟก็ติดรถเครื่องก็จอดหน้าล้าวไก่คนรักไก่เขาทำกันอย่างนี้เหรอไม่มีหรอก อืมมันมีไฟอยู่ที่ไอ้ขอบสระมันมีไฟเห็นป่ะอ่านั่นแหละแล้วคิดดูดิคนไปลักไก่ทำไมไม่ปิดไฟ

ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยบอกให้ตามรังความให้ถึงที่สุด

ยืนยันสามีได้รับโทรศัพท์จากอบตชื่อมนู

สามีต้องมาเสียชีวิตเพียงเพราะทำตามคำสั่ง

ก็คือยังคล่องใจและสงสัยอยู่ว่าทำไม

ก็อยากจะอยากจะถามเขานะคะว่า
เพราะอะไรทำไม

ถ้าเป็นแค่เรื่องไก่ขนาดนี้มันก็เกินไป
ขณะที่ในสินศรีอ่อนผู้ใหญ่บ้าน

ซึ่งขณะนั้นทั้งเขาและผู้บาดเจ็บ

กฤษดาถูกยิงเสียชีวิตแล้ว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุใด
ส่วนความคืบหน้าคดีตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำเพิ่มเติม
โดยเฉพาะอบตมนูคนที่ถูกอ้างว่าเป็นคนสั่ง
เพราะทั้งสองฝ่ายยังให้การไม่ตรงกัน
ส่วนนายสมบัติถูกตั้งสามข้อหา
และถูกนำตัวส่งสารจังหวัดเพชรบุรีแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน